ที่มีการแจ้งเตือนเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ทำให้คนแตกตื่นกันใหญ่เลยบอกว่า
จะมีระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่าเป็นข่าวเก่า
เป็นข่าวเหตุระเบิดแยกราชประสงค์เมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม
แล้วก็นำมาโพสต์ในลักษณะที่ว่าเกิดเหตุระเบิดในกรุงเทพ

ทีนี้ล่ะก็ต้องตรวจสอบว่าจริงแล้ว
หรือเป็นกรณีของแฮคเกอร์เข้าไปป่วนระบบนะคะ

เพราะว่าระบบแจ้งเตือนมันเตือนขึ้นมาเนี่ยคนก็ตกใจนะ

แล้วให้คนเนี่ยเลือกสถานะเหมือนที่คุณรัชพรบอกว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็แชร์กันออกไปเยอะค่ะเมื่อคืนนี้
ไซต์พันทิพย์คนใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะนะคะ
คนก็ตั้งกระทู้ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทวิตเตอร์ก็คนก็ถามกันเยอะใน Twitter เหมือนกัน
พอเห็นการแจ้งเตือนแบบนี้หลายคนก็เลยภาวนาว่า
อย่านะอย่าเกิดเหตุ ร้ายนะอ่ ย่ามีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะ ใช
พอคนรู้ว่ามันไม่ใช่มันเป็นความผิดพลาดในเรื่องของระบบข้อมูลโล่งอกค่ะ
คือมันอารมณ์เหมือนกับแบบ เอ๊ะ เขาแจ้งเตือนแบบเป็นการซ้อมหรือเปล่า
ซ้อมหนีภัยซ้อมไฟไหม้อะไรแบบนี้หรือเปล่า?
เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยยังไม่เคยเห็นเฟซบุ๊คพลาดเรื่องนี้
ใช่ค่ะมันเป็นความผิดพลาดที่มันไม่ใช่เรื่องเล่น
คือคนเชื่อถือนะการแจ้งเตือนวินาศกรรมของเฟซบุ๊กใช่

แล้วพอขึ้นมาแบบนี้ทุกคนตื่นตกใจจริงว่า
มันเกิดอะไรขึ้นที่ไหนเพราะว่าไม่มีข่าวออกมาเลย
ที่เฟซบุ๊กนำมาอ้างอิงประกอบการแจ้งเตือนเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นเนื้อหาของข่าวระเบิด
ราชประสงค์เมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม

แต่วันที่ระบุว่า ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สอง
ก็เลยคาดว่าอ้าวพลาดแล้วล่ะ
น่าจะเป็นระบบการแจ้งเตือนที่ผิดพลาดแล้วล่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คว่าน้ำพันทิพย์
ตั้งข้อสังเกตถึงเว็บไซต์และเฟซบุ๊ก

มีการนำข่าวเก่าเกี่ยวกับระเบิดแยกราชประสงค์

มานำเสนออีกครั้งจนคนเข้าใจผิดค่ะ

ก็ถูกลบออกไปหมดแล้วนะคะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ไปติดต่อที่ Facebook ประเทศไทยได้รับ
คำชี้แจงมาแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าเกิดจากระบบที่ขัดข้อง
หรือมีการเข้าไปป่วนระบบ
หรือมีแฮคเกอร์เข้าไปแฮ็กข้อมูล
ตอนนี้นะคะได้ปิดระบบแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็บอกว่าอย่าแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง

เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์

บอกว่าไม่มีรายงานเหตุระเบิดอะไร

ประชาชนอย่าตื่นตกใจกับข่าวลือนี้

บอกว่าตรวจสอบแล้วไม่พบเหตุระเบิดอะไรค่ะ
ประชาชนอย่าตกใจกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ถ้ามีอะไรเจ้าหน้าที่ไม่พลาดแน่
ถ้ารู้การข่าวว่ามีข้อมูลอะไร

แจ้งเตือนจะแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบทันที
เดี๋ยวเช้าวันนี้ช่วงหน้าคุณผู้ชมไม่อยากจะให้พลาด

เดี๋ยวน้องเฟื่องสาวสายตรวจโซเชียลของเรา
จะพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับประเด็นนี้
เมื่อวานแอบคิดเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรกับแฮคเกอร์หรือเปล่า

แต่อย่างที่คุณเขมสอนบอกมันไม่น่าพลาดมันไม่น่าเชื่อ